เรื่องนี้อาจจะขนลุกกันนิดหนึ่ง
คนลุกจริงค่ะเพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดสุรินเนี่ยนะคะ
เขาไปพบกับวัตถุโบราณที่คาดว่าจะมีอายุเก่าแก่ประมาณร้อยปี
แต่เขาไม่ได้พบกับตาอย่างเดียวนะคุณ
เขาได้พบกับหูได้ยินเสียง
เอาสิมันเกิดเรื่องประหลาดขึ้น
บอกเลยว่าตั้งใจฟังให้ดี
คนลุกสู้ซ่าเกลียวกราวกันแน่นอนไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปที่บ้านเลขที่เก้าสิบนะคะบ้านระเบิกตำบลแสลงพันธ์จังหวัดสุรินทร์

บรรยากาศมาแล้วมามาแล้วนะคะมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นที่ที่ถูกขุดพบวัตถุโบราณกว่าสิบห้าชิ้นเลย
แต่ละชิ้นเนี่ยหน้าตาแบบนี้คุณ
คล้ายกับพวกเครื่องรางของขลังในสมัยโบราณ
สำหรับที่เอาไว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชิ้นคุณเห็นไหมว่ารูปร่างลักษณะเป็นพญานาคสามเสียนเลยนะ

แล้วก็จะมีลวดลายที่ค่อนข้างปรานีตสวยงามมาก
แล้วก็คาดว่าเก่าแก่มีอายุเป็นร้อยปีนะคะ
นายลำดวนจันขะนะคะเจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าให้ลูกเขยไปไถที่ดินนะบริเวณบ้าน
เพื่อที่จะปรับทำคอกหมูระหว่างที่ไถที่ดิน
ลูกเขยบอกว่าไถเท่าไหร่ก็ไถไม่ได้เลย
ก็เลยเอาหยุดการไถดินไปหลังจากนั้นก็เดินมาดูที่ดินที่ไถ
ปรากฏว่าเฮ้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพบกับวัตถุโบราณเหล่านี้ถูกฝังอยู่ในดิน
ก็เลยตัดสินใจนำวัตถุโบราณเหล่านี้ขึ้นมาเก็บไว้
ซึ่งก่อนที่จะพบวัตถุโบราณเหล่านี้พี่ลำดวนเจ้าของบ้าน
เขาเล่าให้ฟังก่อนว่าคือมันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น
ทำให้ตัวเองเนี่ยหลอนมากคือขนลุกมากนอนแทบจะไม่หลับทุกคืนเลย
ครับ คือพี่ลำดวนเนี่ยเขาสร้างบ้านหลังนี้มา
ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะ แต่ว่าคือเพิ่งจะย้ายมาอยู่ได้เจ็ดเดือน ครับ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
ทุกทุกคืนเจอแต่เรื่องแปลกค่ะคุณ ยังไงบ้าง
พอกลางคืนทีไรนะเนี่ยลมพัดเลย
แล้วก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนมาพูดภาษาขอมโบราณอะ
อยู่บริเวณบ้านตลอดเวลาทุกคืนเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
ให้ไปฟังพี่ลำดวนพูดดีกว่าดิฉันพูดแล้วเนี่ยอาจจะยืนยันไม่ได้
แต่พี่ลำดวนเขาบอกว่าเขาได้ยินแบบนั้นจริงไปฟังกันค่ะ
ได้ยินตลอด เป็นยังไงครับเสียงแบบไหน เสียงคุยแต่เราฟังภาษาคนไม่ออก
ตั้งแต่ผมมาอยู่หกเจ็ดเดือนเกือบทุกคืน
เกือบทุกคืนเลยหกเจ็ดเดือนตลอดเวลาที่อยู่มา
ได้ยินแบบนี้เป็นภาษาขอมโบราณ
เหมือนคุยเหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็เลยตัดสินใจนำวัตถุโบราณที่พบไปขึ้นหิ้งบูชา
แล้วก็ทำการกราบไหว้บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่อาจจะเป็นเจ้าของวัตถุโบราณเหล่านี้
ตามความเชื่อของคุณพี่เขาที่บอกไป
ซึ่งคุณรู้ไหมหลังจากที่ไปกราบไหว้บอกกล่าวแล้ว
ปรากฏว่า หลังจากนั้นเป็นต้นมา ว่า
พี่ลำดวนไม่เคยได้ยินเสียงคนพูดภาษาแปลกอะไรอีกเลย
จริงคืออันนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมนะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ยังไม่หมดเท่านั้นหลังจากที่ไม่ได้ยินเสียงคนพูดอะไรอีกเลย
แต่พี่ลำดวนเนี่ย ตอนที่เขากำลังทำความสะอาดวัตถุโบราณ

คือพี่เขาบอกเขาทำการทำความสะอาด
ปัดกวาดเช็ดถูขัดขัดถูถู
เห็นอะไรแว๊บไม่แน่ใจเหมือนกันตัดสินใจว่า
เอาโทรศัพท์ถ่ายภาพเก็บไว้แล้วกัน

จากนั้นก็เลยเอ๊ะไปซื้อลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา
อาจจะเสี่ยงดวงซื้ออะไรดีนะเอาเลขนี้แล้วกัน

ไปซื้อมาอ้าวงวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ถูกรางวัลกันซะอย่างนั้น
ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านแถวนั้นที่เขาทราบข่าวกันเป็นอย่างมากเลย
ตอนนี้นี่โอ้โหบ้านพี่ลำดวนนะเปิดรับแขกเลย
แสดงว่าตอนนี้บ้านของพี่ลำดวนเนี่ยนะจะต้องได้ยินเสียงคนคุยตลอดเลย

เห็นไหมอยู่ตรงไหนเข้าไปได้หรือยังเออเข้าไป

เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เตือนเอาไว้นะ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่เป็นเรื่องเล่าจากชาวบ้านของเขาที่เขาเล่ามาให้ฟังอีกทีหนึ่ง
จริงเท็จประการใดจะเป็นจริงอย่างที่เขาบอกจริงหรือไม่

วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ